สักพักหนึ่งมีเสียงเอะอะโวยวายคนที่ปฏิบัติธรรมก็ตกออกตกใจ
มีอะไรเกิดขึ้นเดินตามไปดูปรากฏว่าผู้ชายคนหนึ่งเอามีดไล่ฟัน
พระสงฆ์อายุหกสิบปีมรณภาพเลย นะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โอ้เกิดอะไรขึ้นอะ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยพนักงานสอบสวนของสพเพลพร้อมกับชุดสืบสวน
ก็ลงพื้นที่โอ้โหชาวบ้านก็มากันเป็นร้อยร้อยคนตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะครับตำรวจมาครับแพทย์เวรของโรงพยาบาลเพลก็มาเพราะว่าพระรูปนี้เนี่ย
ถูกคนร้ายใช้มีดกระหน่ำฟันจนมรณภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแจ้งสว่างวนามรา
หมู่เก้าบ้านดงมะไฟ อำเภอนาผู้ขออภัยตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญที่อุดรธานี
แต่ท่านมาจำวัดที่นี่ได้ประมาณเดือนกว่าแล้ว
สภาพนั่งหลังพิงกำแพงอยู่แล้วก็มีย่าขึ้นรกเต็มไปหมดเลยนะครับ
ตามร่างกายเนี่ยมีแผลชะกันฟันที่ศีรษะด้านหลังหนึ่งแผล
ใบหน้าด้านขวาหนึ่งแผลต้นขาซ้ายหนึ่งแผลที่เอวขวาสองแผล

แล้วคาดว่าน่าจะเป็นมีดนะฮะแล้วก็ของมีคมอะไรบางอย่าง

แต่ว่าในตัวท่านเงินสดกว่า สองพัน บาทก็ยังอยู่
พระเครื่องสององค์ก็ยังอยู่
และสำนาบัตรประชาชนของท่านก็ยังตกอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ
อันนี้น่าแปลกนะคะเพราะว่าไม่ได้เอาในส่วนของทรัพย์สินไปเลย
ทีนี้ถัดไปแถวนั้นสักสิบเมตรก็มีกองเลือดค่ะ
แล้วก็มีจีวรของพระเนี่ยเปื้อนเลือดหนึ่งผืน
ใกล้กันยังไปเจอกับรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่นะคะ
มีคมไฟเป็นลักษณะที่ใช้สวมหัวค่ะหนึ่งอัน
ก็คิดว่าน่าจะเป็นของผู้ก่อเหตุนี่แหละตกอยู่
ตำรวจก็เลยต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน

พระสังวานเดินทางมาขอจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ได้สักประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้ว
เพราะว่าไม่มีพระจำวรรษาอยู่ที่วัดมีเพียงแม่ชีคนเดียวค่ะ
เพิ่งเดินทางมาจำพรรษาได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เหมือนกัน
โดยทางด้านของนางรัตนาวดีเมืองเลนแม่ชีค่ะอายุห้าสิบหกปี
ก็บอกแบบนี้ว่าตัวเองเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณนะ

ส่วนพระที่มรณภาพเนี่ยก็คือเดินทางมาจากจังหวัดพยาว
มาจำวัดเมื่อต้นเดือนเนี่ยเก้ามีนาคมเองนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพระที่มรณภาพมีการติดต่อมาว่า
อยากจะขอบูรณพัฒนาวัดที่ไม่มีพระจำพรรษา
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเช้ามืดเนี่ยขณะนั่งปฏิบัติธรรมนะคะ
สวดมนต์ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายที่กุฏิพระ ไม่เป็นไร
มองไปเห็นเลยคนร้ายหนึ่งคนวิ่งไล่ทำร้ายพระ
แล้วก็ตะโกนไล่ว่าอึงไปอึงไปอย่ามาอยู่ที่นี่
แล้วก็ได้ยินพระตอนนั้นคือเธอบอกเธอได้ยินเลยนะว่า
พระตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เธอตกใจนะคะ

ไม่กล้าออกไปก็เลยต้องหลบอยู่ในกุฏิ
เลยไปโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยเหลือ
สาเหตุเอาจริงเธอไม่ทราบนะ
เพราะว่าตอนที่มาที่เนี่ยเห็นชาวบ้านก็รักใคร่ให้การต้อนรับดี
ส่วนตัวเองเดี๋ยวหลังจากเสร็จคดี
จะกลับวัดที่สุพรรณบุรีแล้วค่ะ
หลวงตาแกมีปัญหาอะไรกับใครไหม ไม่มีเขาแกเพิ่งมาอยู่ แกมาจากไหนหลวงตา พะเยา
แล้วแม่มาจากไหน แม่มาอยู่นานหรือยังวัดนี้ เพิ่งมาที่เดียว สุพรรณ เพิ่งมาอาทิตย์เดียว

ทีนี้เราไปถามผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ที่เคยมาจำพรรษาที่นี่แล้วก็ ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่น
ก็เขาทำให้ที่นี่ไม่ได้มีพระจำพรรษาเลย
ถึงว่าตั้งแต่พระหลังท่านเจ้าอาวาสมรณภาพไปเนี่ย
พระก็ไปที่อื่นหมดเลยที่นี่ก็เลยไม่ได้มีพระมาจำพรรษาอยู่
ชาวบ้านก็แนะนำว่านี่ไงหลวงตาวัดที่นี่ไม่มีพระจำพรรษาอยู่เลย
เป็นปีแล้วท่านพอท่านติดต่อมาก็มีการคุยทางไลน์กัน
พระท่านก็บอกว่าเอออัตมาเองก็อยากจะเข้ามาพัฒนาบุรณวัดนะ
สุดท้ายก็เลยเดินทางมาจำบรรษาที่นี่ตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมเกือบเดือนแล้ว
จนถึงตอนนี้นะแต่ว่าท่านเองก็ตั้งแต่มาอยู่ท่านเองก็ไม่ได้เคยสร้างปัญหา
หรือว่ามีปัญหากับชาวบ้านเลยนะท่านก็มาดีนะครับ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกชะลิดศรีหาหนูนะครับท่านผู้กำกับการสพเพล
ท่านบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะฮะพบหลักฐานของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขณะที่ไปก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่พระท่านกำลังเตรียมตัวออกไปบินทบาท
อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็สั่งชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาบ่อแสของคนร้าย
ดำเนินการแต่ว่าระหว่างที่กำลังสืบสวนสอบสวนหาบ่อแส
ดูกล้องกันอยู่จู่มีผู้ชายคนหนึ่งต้องสงสัยย้อนกลับมาที่วัด
สอบไปสอบมารับสารภาพว่าเป็นคนทำ
แต่ว่าเขามีอาการหลอนจากการเสพยา

ก็เลยคาดว่าตอนที่ก่อเหตุน่าจะหลอนยาแล้วไปเจอพระรูปนี้เข้า

ตอนนี้ตำรวจกำลังคุมตัวผู้ต้องหาคนนี้

ดำเนินคดีอีกทีหนึ่งครับ

เวลาหลอนจากเสพยามันทำร้ายคนอื่นไปทั่วนะคะ